คุณผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งจะให้ดูกัน
คือมีเพื่อนบ้านเขาถ่ายเอาไว้
ว่าสองสามีภรรยาซึ่งอายุเยอะทั้งคู่
สิบกว่าแล้วคุณยายเขาปวดเป็นอัลไซเมอร์ด้วย

เพื่อนบ้านไม่สบายใจเอาคลิปนี้ลงมาโพสต์
แล้วบอกว่าใครก็ได้ไปช่วยคุณยายที
ถูกทำแบบนี้มาสองปีแล้วไม่มีคนไปช่วยเลยครับ
ทั้งตีทั้งตบทั้งผักให้ล้มทั้งจิกทั้งสารพัด
คุณผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วมันไม่สบายใจจริง
คือคลิปนี้เพจแหม่มโพดำเขาเอาไปเผยแพร่
เขาบอกว่าเนี่ยคุณตาคนนี้นะทำร้ายร่างกายคุณยาย

อยู่กับสามีที่หมู่บ้านสายออำเภอโนนไทย
จังหวัดนครราชศรีมาคุณยายโดนทุบตีทุกวันสองปีแล้ว
ไม่มีใครไปช่วยคุณยายน่าสงสารมาก
คุณผู้ชมจากคลิปนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสิครับ
ไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านสายอครับนายเพิ่มศักดิ์ตะสันเทีย
ก็ได้คำตอบว่าคลิปนี้นะถูกถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
ตนเองเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ทราบเรื่องก็เลยเข้าไปพูดคุยไกลเกลี่ยกัน
กับคุณตาคุณยายนะสุดท้ายเข้าใจกันดีแล้วคุณตาชื่อว่าคุณตาล่อนเนี่ย
รับปากว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกนะก็มีการไปลงบันทึกข้อความ
เอาไว้เป็นหลักฐานเอาไว้เรียบร้อยนะฮะแต่ภาพที่มันเกิดในคลิปเนี่ย
มันสืบเนื่องมาจากว่า คุณตาคุณยายเนี่ยเขามีปัญหากับเพื่อนบ้านข้าง
เรื่องของการสร้างรั้วนะฮะแล้วเขาบอกว่าเพื่อนบ้านก็เลยถ่ายคลิปนี้
แล้วเอาคลิปไปลงในโซเชียลก็เลยเกิดเป็นเรื่องนี้ขึ้นมา
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงนะครับที่มีการทำร้ายกัน
คุณตาเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุในคลิปเนี่ยนะยายหลงลืมจะเดินไปปิดประตูบ้าน
ตาเห็นว่าก็มันกลางวันอยู่เลยจะปิดทำไมคุณตาก็ไปเปิด
เปิดเสร็จปุ๊บคุณยายก็ปิดอีกอ่าสุดท้ายโมโหเลยแบบจะปิดทำไมนักหนาเนี่ย
ก็เลยผลักคุณยายล้มนะผลักเสร็จก็ทุบตีทุบตีกันไปด้วยความโมโหอีกคนจะเปิดอีกคนจะปิดอะไรแบบนี้
คุณผู้ชมก็คุณยายเขาความจำเสื่อมไงแล้วเขาก็จำอะไรไม่ได้นะฮะ
หลังจากเห็นคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ตามไปที่บ้านเรียกไปคุยกันนะฮะ
ก็ยืนยันว่าจะไม่ได้มีการทำร้ายเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะ
ซึ่งยืนยันเลยว่าจะดูแลภรรยาเป็นอย่างดีที่ผ่านมาก็ดูแลดี
ไม่ได้มีการทำร้ายอะไรกันตามที่ลงในข่าวหรอกนะฮะฟังเสียงเขาหน่อยครับ
ที่เสียงดังเพราะว่ายายหูหนวกด้วย
ก็เลยเสียงดังชาวบ้านก็เลยเข้าใจว่าตาเนี่ยทุบตีด่ายายทุกวันนะนะโอ้อย่าไปตีกันเลยเนอะ
แต่ว่าหลังจากนี้คุณตาบอกแล้วว่าจะไม่มีอีกแล้วนะ